มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

ดารานี้ชื่อไวท์น้องไวท์นะฮะ
แล้วไปเจอกับคู่กรณีซึ่งขับแคมมี่สีฟ้า
ทีนี้มีการจอดจอดด้วยกันทั้งคู่แล้วมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนะครับเพราะตอนนี้คลิปหลายกล้องหลายมุมถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้วแต่คลิปนี้เห็น
ชัดที่สุดเลยไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะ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

เรื่องเธอกับฉันท่องไว้

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคงติดตามข่าวกันมาแล้วล่ะนะครับ

เรารอดูว่าจะมีคลิปอีกกี่คลิปที่เผยแพร่ออกมา
แต่คลิปนี้อย่างที่บอกว่าเห็นชัดสุดเลยนะครับ

พ่อของไวท์คือคนที่ถูกผู้หญิงเสื้อสีดำ
ดันห้ามไว้ อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นพ่อของไว้นะฮะ
ได้มีการชกต่อยกันกับผู้ชายที่กำลังอารวาสอยู่นี้
คือผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินนะครับ
แล้วทีนี้ผู้หญิงเสื้อสีดำที่คอยกันอยู่ตรงกลางนั้นน่ะ
นั่นคือแม่ของไว้ที่เขาคอยกันสามีของตัวเขาเอง
กับคู่กรณีไม่ให้ชกไม่ให้ตีกันอีก
แล้วท้ายที่สุดนะคุณนะ ตัวของคู่กรณีที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะฮะ จังหวะเนี้ยเมื่อกี้
ก็ตบเข้าไปที่ใบหน้าแม่ของไว้

มันเป็นประเด็นมันเป็นกรณีกันทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของการขับรถว่าปาดหน้าอะไรกันหรือเปล่า
จนกระทั่งเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
คลิปหลายคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะว่ารถสองคันเนี่ย
เขาขับออกมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับออกมาพร้อมกันนี่แหละฮะ
และหลังจากนั้นก็ขับไปตามถนนมีลักษณะคล้ายนะฮะกับการขับไล่บี้กัน
จนสุดท้ายนะฮะรถคันสีฟ้าขับมาปาดหน้ามาชิดซ้าย
รถคันสีขาวซึ่งเป็นรถเบนท์ของพ่อแม่ไว้

แล้วทีนี้ช่วงจังหวะจอดไปชนท้ายคันสีฟ้าเขาด้วย

หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์บานปลายจนลงมาทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ต้องมีคนมาห้ามคนมาดึงไว้แบบนี้นะครับ
และคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดที่เขาบอกว่าเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลย

หนุ่มไว้เขาโพสต์แล้วก็เล่าเหตุการณ์ละเอียดยาวมาก
ทีนี้เขาก็เลยทิ้งท้ายไว้ว่าท่านใดมีคลิป

ตกใจไม่ได้ทันถ่ายคลิปเอาไว้เลย

พอมีคลิปนี้ออกไปนะฮะแล้วก็เมื่อวาน
ทางครอบครัวของไว้รวมถึงตัวไว้เองนักแสดง
ก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก็เรียกตัวของคู่กรณีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน
เข้าพบด้วยแต่เขาไม่มานะครับ

หลังจากเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อย
ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อวานเรียบร้อย
ก็มีการนำคลิปนี้
แล้วก็มีการโชว์ในการแถลงข่าวด้วยนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคู่กรณีของครอบครัวไว้
ก็คือคนเสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้นะฮะ
มาตอบกลับ ในแชท
แล้วก็ตอบกลับถึงตัวไว้เลย
คือพิมพ์มาฝ่ายเดียวคุณไม้ไม่ได้ตอบอะไรเลย
พิมพ์มาถึงไว้เลยนะฮะ
ข้อความเป็นแบบนี้ครับขออภัยคุณผู้ชม
เหมือนคู่กรณีพิมพ์มาถามไว้
งั้นเดี๋ยวไปคุยกันที่ศาลเดี๋ยวคุณก็รู้
หลักฐานไม่มีทางเปลี่ยนความจริงเป็นดาราและอย่างโง่
เพราะเพื่อนกูก็รู้จักมึงตอบกูสิ
ถามว่าหนุ่มไว้ได้เข้าไปตอบในอินบล็อกไหม ไม่ ไม่ตอบ

เพราะเมื่อวานทีมข่าวของเราก็คุยกับไว้นะ
ไว้ก็โชว์ให้ดูไอ้ข้อความนี้ ใช่
บอกว่าผมนะก็ต้องระงับอารมณ์
ถึงแม้ผมจะโกรธว่าพ่อแม่ผมโดนทำร้ายเหมือนกัน
พ่อแม่ผมเป็นคนที่โดนทำร้ายแต่ผมระงับอารมณ์
ผมไม่อยากไปต่อปากต่อคำกับเขา
แล้วก็หลายข้อความเลยที่เป็นลักษณะแบบต่อว่าด่าทอ
เพราะว่าพอหนุ่มไว้เขาโพสต์เรื่องนี้นะ
เอาจริงคนในวงการบันเทิงก็ไปให้กำลังใจ

เขาก็ไปต่อว่าคนที่มาให้กำลังใจหนุ่มไว้ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเรื่องของการดำเนินคดีเป็นอย่างไร
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานครอบครัวของไว้
มีทั้งป๊าเขาเรียกว่าป๊านะ ป๊า ม้า ใช่ ป๊ามา
แล้วก็ตัวไว้เองนะฮะไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พ่อของไว้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า
โอ้โหเมื่อวานนะ ตอนที่ก่อนจะมาหาตำรวจเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนอ้างว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
โทรมาถามว่าไปออกข่าวทำไม
เพราะเมื่อวานก็ต้องยอมรับคือคุณพ่อของไว้เขาไปรายการโหนกระแส
นะครับและทีนี้ คุณพ่อไว้ก็บอกว่า
มีคนที่อ้างว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
โทรมาถามป๊าบอกว่าจะไปออกข่าวทำไม
แล้วก็เหมือนขู่ไกลนะ
บอกว่าพ่อของฝั่งคู่กรณีนี้เขาก็มีตำแหน่งใหญ่โตเหมือนกันนะ
ทีนี้ถามว่าป๊าของไว้เนี่ยพ่อของไว้เนี่ยเขากลัวไหม

ใช่ค่ะพ่อป๊าพูดเลยบอกว่าอ้าวก็เรื่องที่ผมพูด
ผมไม่ได้พูดไปถึงพ่อแม่เขานี่
ผมพูดถึงลูกเขาที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ใช่ผมพูดถึงคู่กรณีโดยตรงนะครับ

ครอบครัวได้เดินทางไปพร้อมกับทนายความ
ให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพบังกรวยให้สัมภาษณ์ยืนยัน
บอกว่าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
ป๊าไม่ได้ไปบีบแตร่ใส่เขาเลยนะครับ
ส่วนที่รถคันสีฟ้าของคู่กรณีเนี่ย
มีตราโล่หรือตาสัญลักษณ์คล้ายหน่วยงานราชการอะไรหรือเปล่าเนี่ย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
มันเหตุการณ์ฉุกเฉินชุลมุนวุ่นวาย
๊าไม่ได้มองเลยว่าเขาเป็นรถตราหน่วยงานราชการอะไรหรือเปล่า
แต่เห็นมันเหมือนมีอะไรข้างบนรถเป็นโคมแดงอะไรนั้น

ใกล้โลโก้เป็นตราอะไรเนี่ยแต่ป๊าก็ไม่ได้สนใจ

ทางทนายความของครอบครัวไว้ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
คู่กรณีเนี่ยมีอาวุธด้วยนะเพราะมีค้อน
เห็นว่าไปหยิบค้อนขึ้นมาแล้วจะเอามาทุบเอามาฟาดเลยนะครับ
ทราบจากข่าวว่าคู่กรณีเคยรักษาอาการทางจิต
แต่ยังคุยรู้เรื่องสามารถคุยตอบโต้กันได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทนายความบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เพราะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อสองปีก่อนมาแล้ว
อยากให้ผู้ปกครอง นำบุตรของท่านไปดูแลรักษา
ส่วนที่ท่านจะมีตำแหน่งใหญ่โตอะไรเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับตำแหน่งของพ่อแม่
แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเอง
ฟังเสียงทนายความแล้วก็ฟังเสียงพ่อของไว้เขาหน่อยนะฮะ
ไม่มีพูดอะไรเลยครับมาถึงก็ทำร้ายร่างกายป๊าเลยครับ
แล้วรถเขานี่คือมีโลโก้อยู่แล้วถูกไหม
โลโก้อะไรครับ ป้าไม่ได้สังเกตรถเขาครับ โลโก้ที่เป็นของสำนักงานศาลอะไร
เห็นมันมีข่าวมาว่าเขาเหมือนกับว่าจะมีเรื่องของ
อาการป่วยทางจิตตรงนี้เรามอง อันนี้ผมไม่ผมไม่ทราบเลยครับ ใช่
เราเราคิดว่ายังไงการที่แบบมีคนป่วยทางจิตออกมาขับรถอะไรอย่างนี้
ก็ วิงวอนให้เขาไปรักษาตัวนะครับ
ถ้าเขาเกิดคดีนี้ผมจะทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
โอ้โหนะฮะคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ
มีคนเขาก็ไปเหมือนขุดประวัติของคู่กรณีเหมือนกัน
ใช่ค่ะโลกโซเชียลทำงานหนักเลยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าคือเขาไปเห็นหน้าแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายกับที่เคยเกิดขึ้น

ที่บอกว่าคู่กรณีของพ่อแม่น้องไว้เนี่ยนะคะ
ไปทำร้ายร่างกายพนักงานร้านโทรศัพท์แห่งหนึ่ง
ไม่พอใจเกี่ยวกับการให้บริการ
และเรื่องตอนนั้นเมื่อสองสามปีที่แล้ว
มันจบลงโดยการที่ผู้ชายคนนี้
เขายอมจ่ายค่าทำขวัญให้กับพนักงานผู้หญิง

แล้วก็มีการออกมาขอโทษสังคม
ทีนี้ตัวเขาเขาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาหกปีแล้ว
แล้วตอนนั้นมันมีประเด็นคำนี้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ย
ครอบครัวหน้าที่การงานครอบครัวก็ดีนะทำไมเป็นแบบนี้
แล้วเจ้าตัวเขาพูดบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงมาดี
แต่อาจจะไม่ได้ฟังเท่าไหร่คุณคุ้นไหมประโยคนี้
เออนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่โลกโซเชียลเขาไปขุดไปคุยมานะครับ
แต่ว่าถ้าคดีนี้มันต้องรอมันต้องรอผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้

เอาจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ต่อสู้กันในชั้นของคดีหรือชั้นศาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ

ทีมข่าวบันเทิงของเราได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับน้องไว้ นะฮะ
น้องไม้บอกว่าคู่กรณียังไม่ได้ติดต่อมานะ
หลังจากที่พวกเขาไปขึ้นโรงพักเมื่อวานนี้
เองยังตกใจอยู่ครับแล้วก็รับไม่ได้จริง
คู่กรณีตบหน้าแม่โดยเฉพาะคลิปนี้
พอเห็นชัดเห็นจัดว่าแม่ของไว้โดนทำร้าย
ไว้บอกว่าโอ้โหไว้ก็รับไม่ไหวจริงนะครับ
ส่วนอาการของคุณแม่อาการของม้ายังหูอื้อไม่หาย
มันเหมือนแบบมีเสียงกล้องอยู่ในหูตลอดเวลาเลย

แล้วก็วันนี้เองคุณแม่ก็ต้องไป
ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ
ทีมข่าวก็พูดคุยกับทนายความฝั่งครอบครัวของไว้
ก็เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อหานะ
ข้อหาเพราะว่าคู่กรณีเหมือนใช้อาวุธตีที่ศีรษะด้วย
คาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกหมายเรียกเร็ววันนี้นะครับ
แต่เรื่องนี้มันก็บานปลายไปเยอะเหมือนกันนะคุณนะ
บานปลายไปถึงว่าคู่กรณีของครอบครัวไว้
เขาเป็นลูกบิ๊กตุลาการหรือเปล่า แล้วมาทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับ ทางด้านของโฆษกศาลยุติธรรม
เรื่องนี้ถึงโฆษกศาลยุติธรรมเลยนะคุณนะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่ากรณีวิวาททำร้ายร่างกาย
บริเวณถนนราชพฤกษ์ที่เราเห็นเป็นข่าวคึกโครม
ครอบครัวของไว้กับคู่กรณีเนี่ย

เป็นลูกของบุคลากรสารยุติธรรมนั้น
เมื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัว
และมีหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่แล้ว

ในเรื่องนี้เองสารยุติธรรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และจะไม่มีบุคลากรคนใดใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบได้
เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
โดยสารยุติธรรมพิจารณาพิพากษาคดีด้วยความเป็นกลางอย่างอิสระ
ไม่ว่าคู่ความนั้นจะเป็นใคร
ก็ต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียม
และความเป็นธรรมยืนหยัดบนความถูกต้องทั้งหมด
นี่คือในสิ่งที่โคศกศาลยุติธรรมได้ออกมาเปิดเผยนะครับ
แต่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะ
ไม่ได้พูดถึงครอบครัวของตัวฝั่งของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าคู่กรณีของครอบครัวไว้เลยว่าเป็นใครมาจากไหน

ก็คือเปิดประวัติกันในโลกโซเชียลทั้งนั้นเลย
เรื่องนี้มันลามไปถึงดีเจภูมิด้วยนะคุณนะ ใช่ค่ะ

เพราะดีเจภูมิเขาเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวของไว้

มันมีลักษณะเหมือนว่า ตัวของผู้ชายใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ย

ใช่ค่ะ ไปตอบกลับดีเจภูมิเหมือนว่าอย่ามายุ่ง
เพราะดีเจภูมิก็ไปด่าลอยบอกว่าเป็นขยะสังคมอะไรนะฮะ
หลังจากนั้นมันก็เลยมีข้อความตอบกลับกันไปกลับกันมา

คอมเมนต์ก็โอ้โหเดือดกันหนักหนาเลย
ระหว่างทั้งดีเจภูมิแล้วก็น่าจะเป็นคู่กรณีของครอบครัวไว้
แล้วก็คนในโลกโซเชียลทั่วไปด้วยนะฮะ

ออกมาเจอกันไหมออกมาเจอกันไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องนี้คืออยากให้จบในชั้นของตำรวจแล้วกันนะคุณนะ
เรียกมาสอบปากคำถ้าใครผิดใครถูก